ส่วนเรื่องนี้ค่ะ เอ้า เจ้าถิ่น โดนมองหน้า เอ้ย อืม
มองหน้าหาเรื่องเหรอ มาเคลียร์กันดิมาเคลียร์กันข้างนอกดิอืม
คุณผู้ชมเคลียร์กันเท่ากับแค้นนี้ต้องชำระหรือเปล่า
เดี๋ยวจะให้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันข้ามวันข้ามคืนเหมือนกันนะ
ตอนแรกเจอกันไม่พอใจกันในร้านคาราโอเกะ
หลายคืนต่อมาบุกมาทำร้ายถึงที่ร้านอาหารอีสานแบบนี้ค่ะ
โอ้โหนี่คือ

เป็นบรรยากาศอีลุงตุงนังอยู่ตรงร้านอาหารอีสานในเมืองทองอะค่ะ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมี
มันมีสตอรี่ก่อนหน้านั้นตั้งแต่คืนวันจันทร์แล้ว

แล้วเหตุนี้นะมีใครบ้างอะ
เจ้าของร้านอาหารอีสานคือในคอที่โดนทำร้าย
หลานสาวเจ้าของร้านคือนางสาวมุ้ยก็โดนทำร้ายเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้เป็นร้านอาหารอีสานอยู่ในเมืองทองนะ

ฝั่งนั้นน่ะโอ้ยยกพวกมาเจ็ดแปดคนมารุมทำร้าย

ฝั่งในค้อพ่อค้าร้านอาหารอีสานวัย สามสิบห้า ปีกับหลานสาว
นางสาวมุ้ยอายุยี่สิบสองปีก็เจ็บตามร่างกายตามหัว
รีบเอาตัวส่งโรงพยาบาลชนรับประทานปากเกร็ดเลยค่ะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ตำรวจก็เลยเรียกเจ้าของร้านอาหารอีสาน
ก็คือในค้อเนี่ยสอบปากคำเข้มเลยนะ

เพราะว่าเรื่องนี้มันต้องฟังทั้งสองฝ่ายจริงในค้อมาพร้อมกับ
มีผ้าก๊อสแปะหัวเพราะว่าถูกทำร้ายมา
เอางี้ฟังทีละฝ่ายก่อน ฝั่งในค้อ ก่อนนะแต่คือวันนั้น ก็เป็นเราคนเดียว
ในค้อเล่าให้ฟังว่าคุณตำรวจครับ ผมไล่เลียงไทม์ไลน์เลยนะ
คืนวันจันทร์ที่ผ่านมามีรุ่นพี่ชวนผมไปนั่งที่ร้านคาราโอเกะร้านหนึ่ง
พอผมไปถึงนะผมก็ไปคุยกับรุ่นพี่แต่ปรากฏว่าผมเจออีกฝั่งนึง
ชื่อว่าในเอกในเอกเนี่ยเป็นคู่กรณีนั่งอยู่ในร้านเกะ
แล้วผมจะมาคุยกับรุ่นพี่ฝั่งเอกเขาหาว่าเฮ้ยมองหน้าเหรอ
มองหน้าหาเรื่องเหรอออกมานี่ดิไปเคลียร์หน้าร้านดิมีการตบโต๊ะด้วยนะ
ซึ่งตัวของในค้อเนี่ยเขาบอกว่าผมไม่ได้เป็นฝ่ายหาเรื่องก่อนเลย
แล้วหลังจากนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายอะไรนั่นแหละ
ตัดภาพมาคืนวันพฤหัสคือภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้
จู่เอกบุกมาที่ร้านของนายค้อคือร้านอาหารอีสาน
ตอนแรกยังคิดอยู่เลยมาเคลียร์ปัญหาอะไรหรือเปล่า

คุณน้ำแข็งกำลังจะบอกว่าแค้นมาสามวัน
ใช่ก็คิดดูสิมีเรื่องกันไม่พอใจกันวันจันทร์ วันจันทร์
มาหาในภาพในคลิปนี้วันพฤหัส

ไอ้หัวของในค้อที่ติดผ้าก๊อสอยู่น่ะ
โดนขวดเบียร์ตีจนแตกนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้พอมาถึงวันนี้กลัวเหลือเกิน
ไม่รู้ว่าฝั่งนายเอกจะมาทำร้ายอีกหรือเปล่า
อันนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งในค้อคนเจ็บ

ตัดภาพมาคุณผู้ชมมาฝั่งในเอกบ้าง
เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมฟังทั้งสองฝ่าย

เมื่อคืนวันจันทร์เนี่ยคืนวันที่สิบสามมีนาเนี่ย
ทีนี้ค้อมานั่งโต๊ะตรงข้าม
แล้วหลังจากนั้นค้อเสียงดัง

แต่ว่าเพื่อนค้อมามองหน้าเอกแล้วก็ตบโต๊ะ

ทีนี้ก็เลยต้องช่วยกันห้ามเกิดการชุนละมุนกัน
ส่วนวันพฤหัสที่ผ่านมาเอกบอกว่า

พอผมไปถึงผมไม่รู้ว่าผมจะโดนค้อรุมหรือเปล่า

แล้วหลานของค้อก็คือมุ้ยเข้ามาห้าม

ผมไม่ได้จะไปทำร้ายค้อนะผมจะเคลียร์ปัญหาจริง

ถ้าตำรวจจะเรียกผมไปให้ปากคำผมพร้อม

ตอนนี้ฝั่งค้อคือคนเจ็บหัวแตกใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวรอใบรับรองแพทย์จากฝั่งค้อก่อน

แล้วจะแจ้งข้อหาจะดำเนินคดีต่อไปค่ะ

ผ่านมาสามวันก็ยังมาจัดกันแบบนี้ค่ะ
ยังจะมาเอาเรื่องเอาคืนกันอยู่เนอะนะครับ